กันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่านางเอกคนนึงเนี่ยขอเปลี่ยนตัวพระเอกเพราะว่าพระเอกคนนั้นเนี่ยไม่แมนพอไม่อยากจะเล่นด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะจิ้นกันไม่ขึ้น
นี่หนึ่งในนั้นนะคะที่บอกว่าเป็นรายชื่อพระเอกหน้าหวานนี่เลยค่ะออกมาตกอยู่ที่หนุ่มแบงค์อาทิตย์นะคะ
เจ้าตัวยืนยันว่าเฮ้ยไม่ใช่ผมแน่นอนครับเพราะว่าละครที่รับเล่นไว้เนี่ยถ่ายทำจะเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่านางเอกที่ร่วมแสดงด้วยน่ารักทั้งหมดเลยค่ะ

ตายแล้วไม่มีไม่ใช่ผมแน่นอนครับไม่ได้เปิดตัวแค่อัพรูปคู่เฉย
ไม่ค่อยพูดต่อหน้าสื่อว่าเป็นแฟนอะไรอย่างนี้แต่ก็ถ้าจะถามว่าคนพิเศษไหมคนพิเศษดีกว่าด้วยนิสัยทัศนคติความคิดด้วยครับผม
แต่ก็เป็นเรื่องตลกบางอย่างคือเขาเป็นคนที่แต่งตัวนิดๆหน่อยๆส่วนผมอะ เสื้อบอลไปเดินด้วยกันก็โดนคนแซวอยู่ก่อนที่ผมเจอเขาเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้อง
เปลี่ยนเพื่อผมถ้าเขาทำแล้วมีความสุขก็แล้วแต่แต่ก็มีขอบเขตนิดนึง